เป็นประเด็นดราม่านะคะระหว่างโชคไทยรถแห่กับคุณบอลเชิญยิ้มถึงขั้น
ที่บอกว่าจะไม่ร่วมงานกันอีกแล้ว เมื่อคืนคือน้องโชคมาอัดคลิป ครับ
บอกว่ายุติงานทุกอย่างที่รับเอาไว้คิวงานทั้งหมดคือเทหมดเลย เทหมด
เลยเหรอเทหมดเลยจนวันนี้คุณบอลก็ต้องมา
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว แต่เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์บนเวทีอืม
ที่บอกว่าเหมือนกับแบบมีการฉีกหน้ากันบนเวที
อันนั้นคือจุดแตกหัก จุดเริ่มต้น
เป็นบทเพลงโคตรสั้นเลย

คือเหมือนกับว่าตัดจบอะไรอย่างนี้

เขามีเพลงที่เขาออกมา

พักหลังมันมีปัญหาก็คือว่าเวลาไป
ออกคอนเสิร์ตไปทัวร์งานด้วยกันเนี่ยเนี่ยอย่างตรงเนี้ย
อยู่ดีดีเพลงเขาต้องร้องยาวกว่านี้ แต่ไปตัดจบแบบสั้นเลย
เหลือสั้นนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้โชคเนี่ย มาซวบต่อสวม
เขาก็เลยแบบแฟนคลับก็เลยมาทะเลาะกันในโลกโซเชียลแหละ
ว่าแบบมันฉีกหน้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณบอลเชิญยิ้มที่เขาเคยเล่าให้ฟังอะนะคือความจริงคุณบอลเนี่ย
เคยแถลงข่าวมาก่อนเรื่องที่ว่าขอยุติการรับงานทั้งหมดกับโชครถแห่
อืมอ่าถ้ามีภาพของโชครถแห่เผื่อหลายท่านเอ๊ะโชครถแห่คือใคร
ถ้าเห็นหน้าอาจจะอ๋อนะฮะโชครถแห่เนี่ยเขาดังมาจากพวก
แต่ตอนนี้เขาจะผมไม่ฟูนะเพราะเขาเพิ่งไปบวชมาเพิ่งศึกมา
คุณบอลเชิญยิ้มบอกว่ามันมีอยู่ช่วงนึงเคยออกเพลงไปเพลงอะไร

เพลงเราปล่อยไปตั้งนานแล้วทำไมมาดังอะไรตอนนี้

เขาอยู่กับค่ายหนึ่ง ค่ายค่ายไทย ค่ะ

แล้วทีนี้โชครถแห่เขาก็เลยขอ
เลิกสัญญากับต้นสังกัดเก่า ค่ะ

คุณบอลก็ช่วยดูแลในฐานะพี่น้อง
แล้วคิวงานเขาเยอะนะเยอะมากเลยนะ
แต่ว่าเวลาที่มีงานกับโชครถแห่
เพราะต้องไปเพลงด้วยกันเนี่ยเขาก็ไปร้องด้วยกัน
แต่พักหลังเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น

ขอยุติการทำงานกับโชครถแห่
แต่งานที่รับกันไว้ยังมีเหลือข้างอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไร ไปขึ้นเหมือนเดิม
คือมันก็เป็นมารยาทของการรับงานนะคะ
รับงานไว้แล้วก็ไม่อยากจะเสียงาน
มันก็ต้องขึ้นเวทีก็ต้องไปงาน
แต่อยู่ดีเมื่อวานนี้โชครถแห่ออกมาบอก
ผมทำใจไม่ได้ ผมไม่สามารถเล่นได้ ค่ะ
ผมขอยกเลิกห้าสิบงานที่มีอยู่
แบบโอ้โหเทงานห้าสิบงาน
จนคุณบอลก็ทนไม่ไหวก็เลยออกมาโพสต์บ้าง
ในฝั่งของคุณบอล เนี่ยค่ะ อืม
งั้นก็เดี๋ยวดูเรื่องของการที่คุณโชคบอกว่า
ขอเทงานนะบอกว่าไม่รับคิวงาน

ชี้แจงนะครับ แจงชี้แจงแค่ในส่วนของเราแล้ว

มันเป็นปัญหาที่หยุ่มหยิมแล้วมันมัน

มันอยู่ในใจสะสมอยู่ในใจครับ
หน่อย ผมก็เชื่อว่าทั้งสองฝั่งก็อาจจะมีปัญหา

กันจริงๆก็คือ

ที่ทำให้ทุกอย่างมันดำเนินไปต่อไม่ได้จริงๆที่รับไว้กับพี่บอลทั้งหมด ผมก็ ยินดีที่จะ ทำทุกงานให้เต็มที่

เพลงที่เขาดังคู่กันตลก

โพสต์นะคะเป็นผู้จัดการนะคะ

แต่คุณบอลเองก็โพสต์แบบนี้นะคะ ครับ

งานที่จ้างไว้ คือไม่ทำงาน
คู่กันได้แต่ต้องรับผิดชอบด้วย

พี่บอลเองก็รีโพสต์

แล้วก็ถามว่าคุณทำแบบนี้เพื่อ

คุณบอลเชิญยิ้มก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว

ไม่ใช่พี่ดอนเหรอที่คุณปรึกษา
เขามาช่วยคุณ คุณทำเพลงเสร็จ

ขอพูดก็แล้วกันที่ลงอยู่ช่องทางที่คุณขอให้เราช่วยอะ
ความน่ารักน่าเอ็นดูมันหายไปไหนหมดแล้ว
ก็ตั้งใจสร้างความสนุกสร้างความสุขให้กับแฟน
แต่ตอนนี้คุณทำให้แฟนหมดสนุกนะขอบคุณ
ก็วันนี้ทั้งคู่ขึ้นเวทีคู่กันครั้งสุดท้าย
งานวันแม่มหาชัยสมุทรสาครก็รับร่วมกันเอาไว้
ก็ไม่อยากจะให้มีผลกระทบกับการรับงานอะไรที่รับค้างไว้อะไรแบบนี้ค่ะ
วันนี้ก็จะขึ้นคู่กันใช่ไหม ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
แต่วันข้างหน้าที่โชคเขาบอกถ้ามีคิวอีกเขาก็ไม่ขึ้นแล้วประมาณอย่างนี้หรอ
ค่ะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าทางเจ้าภาพเจ้าของงานเขาจะว่ายังไง
ตกลงรับงานบางทีมันมีการเซ็นสัญญามันมีจ่ายมัดจำอะไรหรือเปล่า
เทคิวงานไม่ใช่ง่ายนะพี่อุ๋ยงานคอนเสิร์ตแบบนี้
เกิดอยากได้คู่นี้แต่ไม่มีคนนี้แล้วเจ้าภาพเขาจะเอายังไงต่ออย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูต่อไปกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับมี